คนดีต้องมาตาย อย่างไม่ยุติธรรมอะค่ะ ลูกใครหลานใครใครก็รักนะคะ ลองทำทำไมเขาไม่ยิงพ่อเขาบ้างคะ ไม่ยิงผิดเป็นพ่อเขาบ้าง หรือว่าเป็นลูกเมียเขาบ้าง

ที่นั่นมืดหมดแล้วเราสองคนก็ไม่เห็นเขา

ปกติถ้าเป็นตำรวจหรือว่าอะไรอย่างนี้จะใช้ไฟบด

เราก็เลยบอกให้แฟนว่าถ้าเขาไม่ใช้ไฟโบสถ์อะ

ก็หลังจากนั้นแฟนก็ขับไป แล้วหลัง

เพราะว่าแฟนก็โดนยิงแล้วหงายหลังไปแล้วอะไรอย่างนี้

บอกว่ายกมือขึ้นทั้งที่หนูอยู่ข้างใน
เป็นด่านชุมชนของทางปกครองเขา
มีคนรับว่ายิงปืนมั่งอะไรมั่งละ

กับตัวผู้ที่มีปืน
ให้กลับไปเอาปืนมามอบให้กับทางราชการ

ก็ตอนนี้ยืนยันว่าเราก็จะต้องดำเนินเรื่อง

แล้วก็ตัวคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย

ทุ่มแปดนาทีของวันที่สองมกราคมนะคะ

แฟนสาวไปส่งที่บ้าน

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำตอนนั้นเนี่ยนะคะ

ออกมาไปในลักษณะที่ว่า

คนที่เสียชีวิตเป็นคนที่ถูกต้องสงสัย

หลายอย่างมันเลยเป็นภาพอีกภาพหนึ่งนะคะ

ความกระจ่างของการยิงปืน

เพราะว่าข่าวที่ออกมาล่าสุดที่ตำรวจบอกกับชาวบ้าน

เขาต้องการเห็นตัวคนยิง
ว่าใครคือคนที่ยิงคุณสอนชัย
จนเสียชีวิตในคืนวันนั้นเนี่ยนะคะ

แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าที่ยิง

เพราะข่าวออกมาแค่ว่าไม่ได้ยิงไปที่รถ

คืออยู่ในจังหวะชีวิตที่กำลังเป็นขาขึ้น

จะเป็นเสาหลักของบ้านอย่างเต็มตัว
แล้วกำลังจะมีชีวิตที่สมบูรณ์
เพราะวางแผนแต่งงานปลายปีนี้

แต่ว่าจบชีวิตลงจากกระสุนปริศนานัดที่ว่าค่ะ

สองท่านจริงเราเชิญทั้งหมดสามนะคะ

แต่ว่าคือมีเรื่องคดี

แต่เป็นทนายความที่มาทำให้เพราะว่า
ผมเป็นเพื่อนกับเขามา ยี่สิบ กว่าปีครับ

อีกหนึ่งท่านคือคนที่พยายามติดต่อสื่อนะคะว่า
ช่วยหาความจริงให้กับคุณน้าของผมหน่อย

คุณวัฒนาเดชวัฒนาโกมล

เดี๋ยวเราต่อสายคุยกับคุณสิริรัตน์ด้วยนะคะ

ระหว่างที่ทั้งสองท่านนั่งเครื่องมา

ในกรุงเทพขอบคุณมากที่อุตส่าห์มา
เอาตามที่เราทราบล่าสุด

ที่ตำรวจจับตัวแล้วก็คุมตัวไว้ได้

โดยที่ตำรวจบอกมาที่ครอบครัว
อย่างชัดเจนหรือยังคะว่าคนนี้เป็นใคร
ใช่คนที่เป็นเจ้าของกระสุน

ข้อที่จริงที่เราทราบมาเนี่ยก็คือว่า

ข้อได้จริงว่าใครเป็นคนยิง

เป็นการเข้าแนวราบใช่ไหมคะ?

ซึ่งก็เป็นตรงที่เป็นด่าน
ที่เขาตั้งเข้าไปจากด้านหลังของรถ

เบาะนั่งของคนขับนะครับ

หรือไม่ได้เป็นวิถีโค้งตก

ตามที่ตำรวจบอกทางครอบครัวก็ได้นะคะ

คือที่เข้าไปเนี่ยตอนนี้
มันมีอยู่หนึ่งนัดอยู่หลังคอก็คือ

ท้ายทอยเข้าไปที่ก้านสมองเลย
ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิตนะครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่าที่เรารู้คือจากการพิสูจน์แล้ว
เข้านัดหนึ่งที่ไทยทอยของคุณสอนชัย

ใช่ครับ วันนี้เดี๋ยวเราคุยเพิ่มเติมนะคะ
คุณสิริรัตน์น่าจะได้เพิ่มเติมเพราะว่าอยู่ในช่วงบ่ายด้วย
เราจะคุยกับแฟนสาวของผู้ตายนะคะ

สวัสดีค่ะ ค่ะ

เนี่ยคุณสิริรัตน์ได้รู้ข้อมูลเพิ่มเติม

คนแล้วคะ อ่าตรงนี้เขายัง
เท่าที่วันนี้ไปโรงพักเขายังไม่ได้แจ้งรายละเอียด
อะไรเลยค่ะเขาแค่บอกว่า
ขึ้นหน้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้เฉยค่ะ อืมคืบหน้า

วันนี้ที่ไปโรงพักนะเขาบอกว่า
คือทราบตัวคนยิงแล้วแต่เขายังแบบไม่สารภาพว่าเขาเป็นคนยิง
แต่เขาบอกว่ายิงขึ้นฟ้าเฉยไม่ได้ยิงตรงลงอย่างนี้ค่ะ
อ่าตกลงเขาบอกว่ายิงขึ้นฟ้าใช่ไหมคนที่ยิงปืนคืนนั้น
ใช่ค่ะเขาบอกว่ายิงขึ้นฟ้าเท่าที่วันนี้ไปไปฟังจากที่ตำรวจเขาเล่านะคะ แล้ว
แล้วคนนั้นบอกไหมคะว่าที่ยิงปืนขึ้นฟ้าน่ะยิงทำไมคะ
วันนี้ไม่ได้บอกรายละเอียดอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาบอกไหมว่าตอนที่ยิงปืนขึ้นฟ้า
คือตอนจังหวะที่รถของคุณสอนชัยกับคุณสิริรัตน์ผ่านด่านพอดี
คือรายละเอียดนี้เราเขายังไม่ได้เล่าให้เราฟังกับ
คือตำรวจบอกกับทางเราแค่ว่ายิงขึ้นฟ้าอะไรอย่างนี้เฉยๆค่ะ
แล้วก็คือเราก็ยังไม่ได้รู้เลยว่าคนที่ยิงคือใคร
คือเขายังไม่ได้แจ้งมาทางเราเลยค่ะ
ตำรวจเนี่ยจับได้อยู่คนเดียวถูกไหมคะ
คือวันนี้เขาไม่ได้บอกว่าจับได้คนเดียวหรือว่ากี่คนนะคะ
เขาแค่บอกว่าคนที่จับได้แค่บอกว่ายิงขึ้นฟ้าอะไรอย่างนี้เฉย จำนวนคนเขาไม่ได้บอกมานะคะ คนนี้ เป็นผู้
คนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านไหมคะ
คือเขาบอกว่าเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะไรอย่างนี้บอกอยู่ค่ะ
ตอนที่ชาวบ้านไปรวมตัวกันที่โรงพักเนี่ยนะคะ
คือคนที่ลงมาเคลียร์เนี่ยคือรองผู้การเชียงรายใช่ไหมคะคุณสิริรัตน์
คือไม่ทราบเหมือนกันค่ะก็คือเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร

เวลาครอบครัวค่ะเวลาครอบครัวญาติญาติไปตามความคืบหน้าหรือรับความคืบหน้าเนี่ย
เป็นตำรวจโทรมาบอกหรือเราต้องไปถามที่โรงพักคะ
คือเราต้องไปโรงพักเองค่ะเท่าที่วันนี้เขาไม่ได้โทรมานะคะ
เราเป็นคนไปเองค่ะคือตำรวจไม่ได้โทรหาทางเราเลยค่ะ
ตอนนี้ยังไม่คิดจะเผาศพคุณสอนชัยใช่ไหมคะ
คือตรงนี้ทางเราก็คือรอให้แบบรู้ว่าใครเป็นคนฆ่า
แล้วก็เขาก็อย่าเห็นหน้าคนฆ่าด้วยค่ะก็คือคนที่ยิงนะคะ
คือแต่เราก็เลยจะเก็บศพเขาไว้ก่อนยังไม่ทำพิธีทางศาสนาเนาะ
คุณสิริรัตน์คะจากแผลของคุณสอนชัยเนี่ย กระสุนเข้าเนี่ย ที่เดียวใช่ไหมคะ
คือหนูไม่ได้ไม่ได้เห็นว่า กระสุนเขาอยู่ตรงไหนนะคะหนูไม่ได้ไม่ได้เห็นแผลเขาเลยค่ะ
เล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยค่ะตอนที่ ตอนที่ขับกันมาก่อนผ่านด่านที่เกิดเหตุเนี่ย
ผ่านมาแล้วกี่ด่านคะ จำได้ไหม
หลังจากที่ลงมาจากดอยคือปกติแล้วมันไม่มีด่านนะคะเข้าใจไหม คือแต่ว่าวันนั้นคือมาเป็นด่านที่ คล้ายๆแบบว่ามีคือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นด่านนะคะเข้าใจไหมคือมา เป็นมีแค่ไฟเหมือนคล้ายๆสองหลอดเนาะ คือเราก็เห็นว่ามีคนยืนอยู่แต่เราไม่ อ่า อ่า อ่า
เขากำลังโบกรถให้เราอยู่ ค่ะ ปกติแล้วเนี่ยปกติแล้วกลับบ้านปีใหม่ทุกปีไหมคะ
คือเราสองคนอาจจะกลับบ้านปีใหม่ไม่ใช่ปีใหม่ก็กลับบ้านเดือนละครั้งค่ะทุกเดือน
ทีนี้ช่วงเทศกาลเนี่ยที่ผ่านมาก่อนหน้าปีใหม่นี้เนี่ยนะคะ
ตรงจุดนี้มีด่านไหมคะ
คือไม่มีด่างค่ะเขาบอกว่าเป็นแค่อาสาสมัครอะไรอย่างนี้เฉยค่ะ
ตรงด่านนี้ค่ะปกติไม่เคยมีเลยค่ะ
ปกติก็ไม่เคยมีปีอื่นก็ไม่เคยมีใช่ไหมคะ
คือปีอื่นนี่จำไม่ได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าคือปกติไม่เคยเห็นมีค่ะ
อ่าทีนี้ที่เราเห็นเนี่ยจากจากกล้องหน้ารถเนี่ยนะคะ
เราจะเห็นว่ามันมืดมากเลยนะเส้นนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ถนนเส้นนั้นคือ เป็นชุมชนที่แบบอ่าอ่าคือมืดมากเลยค่ะจากตรง คามา
จากก่อนหน้านี้อีกประมาณร้อยเมตรคือมืดมากเป็นทุ่งนาไงคะ

ก็จะเป็นก่อนที่จะมีก็คือเป็นอ่าเป็นวันนะคะ
อ่าทีนี้ที่เราเห็นภาพเนี่ยนะคะก่อนที่จะเห็นหลอดไฟยาวสีขาวที่มันเหมือนคล้ายๆเป็นสามเหลี่ยมเนี่ยนะคะ
คือมันมันมีอย่างอื่นบอกว่ามันจะมีด่านมาก่อนหน้านี้เยอะไหมคะไกลไหม
คือไม่มีอะไรเลยค่ะก็คือมีแค่ไฟถ้าส่วนมากที่เป็นด่านตรวจอะไรอย่างนี้เขาก็จะเขียนไว้ว่าเป็นด่านตรวจหรือว่ามีสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่ง
แต่คือวันนั้นคือมีแค่หลอกไฟแต่ถึงแม้ว่ามีแค่หลอกไฟเราก็บอกให้แฟนเราว่าชะลอความเร็ว

คือพูดกันเองก็บอกว่าให้ชะลอความเร็วถูกไหมคะ

ถ้าสมมุติว่าในคืนนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่ชะลอ
คือถ้าผ่านด่านตรงนั้นไปหนูมั่นใจว่าหนูแฟนหนูไม่โดนยิงอะ
แต่คืนนั้นเราขับไม่เกินสี่สิบแฟนหนูขับไม่เกินสี่สิบแน่นอน

คือจังหวะที่ผ่านด่านก็คือหนูได้ยินเสียงปืนเลยค่ะ

แต่คือก็คือหนูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนยิงนะคะ
ตอนนั้นคือไม่รู้ว่าแต่คือหนูได้ยินเสียงแค่ว่ามาจากข้างหลังเนอะฝั่งขวา
คุณคุณสิริรัตน์ตอนที่ได้ยินเสียงปืนเนี่ยได้ยินกี่ครั้งคะ
คือในขณะที่ดงยิงคือหนูได้ยินครั้งเดียว
แล้วในครั้งเดียวก็คือแฟนหนูก็คือหงายหัวไปข้างหลังค่ะข้างหลังบ่อเนาะ
แล้วหันมาฝั่งซ้ายฝั่งที่หนูนั่งอยู่ ใช่ อ่า
แล้วก็แฟนก็ปล่อยมือที่ปล่อยมือพวงมาลัยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นแฟนก็คนเหยียด ไอ้ที่เขาเล่นไว้
แล้วก็คือก่อนที่จะไปชงไฟฟ้าก็คือเหยียบไปไกลอยู่นะคะแล้วก็แต่แล้วก็
คือชื่อภาษาที่หนูเรียกเขาก็คืออันโยอันโยประมาณสองรอบ
คุณสิริรัตน์เอาจากที่เราจำได้จากที่เราเห็นในคืนนั้น

แต่ที่เราเห็นตอนที่ผ่านด่านตรงนั้นเนี่ยคนอยู่เยอะไหมคะ
คือเราไม่ได้คือมันมืดมากเราก็ไม่เห็นนะคะแต่ว่าเห็นว่ามีคนยิงอยู่แค่นั้นค่ะ
จำได้ไหมเอาเท่าที่ตาเราเห็นอยู่สักกี่คนคะ
คือเราจำไม่ได้เลยค่ะตอนนั้นคือเราจำไม่ได้
เพราะเราสองคนก็คุยกันแล้วก็ชะลอความเร็วแล้วก็ขับไป
ไม่ได้ทันสังเกตหรอกใช่ไหมคะก็คือขับรถ
สังเกตเพราะว่าถ้าในในคืนนั้นถ้าสมมุติว่าเขาบอกให้เราหยุด

ทีนี้เดี๋ยวฉันถามแบบนี้คือจังหวะตอนที่ผ่านไอ้ดวงไฟที่มันเป็นไฟยาวสามเหลี่ยมสีขาวเนี่ยนะคะ
ตรงนั้นเนี่ย ลักษณะการโบกไฟของคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ย
เราตีความว่าคือโบกให้หยุดไหมหรือโบกเฉยโบกให้รถไปเฉย

คือเราเตรียมเอ่อคือในขณะที่คือไม่เห็นว่าเขาโบสหรือว่าทำอะไรนะ

คือไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามีคนโบกไฟอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ไม่เห็นเลยค่ะคือคือคุยกันสองคนไม่เห็นเลยว่ามีคนโบกให้เราหยุดรถ
แต่คือเราบอกให้แฟนว่าถ้าเป็นด่านไม่ว่าด่านอะไรก็ตาม
ก็คือให้แฟนชะลอความเร็วเนอะ
ทางครอบครัวจะรอจนกว่าความชัดเจนมันออกมาว่าใครเป็นคนทำ
คือใช่ค่ะก็คือไม่ว่าพรุ่งนี้เราก็จะไปโรงพักอีกรอบนึงเนาะ
ค่ะคือไม่ญาติพี่น้องเขาก็อย่าเห็นคนที่ทำ
แต่ว่าคือต้องเสียชีวิตแบบนี้เราก็ไม่มีใครยอม
ครอบครัววางแผนไว้ว่าต้องการแค่ไหนคะ
คือต้องการขนาดที่ว่าขอเห็นหน้าขอให้มาขอขมาพ่อแม่
ใช่ค่ะเราก็หวั่นคืออย่าเจออย่าเจอหน้าเขาเนอะก็คืออย่าเจอคนที่ทำ
จนถึงตอนนี้ เชิญค่ะ แต่ว่าก็ต้อง ต้องเป็นไปตามกฎหมายอะค่ะ แล้วก็จริงๆพูดกับญาติพี่น้องไว้ว่าอย่าให้เขามาขอขมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่ในขณะนี้เราก็ไม่ เรา ทางครอบครัวเราก็ยังไม่รู้ตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งมาแล้วคนนี้คือเป็นคน เอ่อแจ้งคือเป็นคนฆ่า
แต่วันนี้เท่าที่เราไปกับทนายสองคนก็คือขึ้นไป
ที่โรงพักเขาบอกว่าขึ้นหน้าไปแปดสิบ
อืมค่ะเดี๋ยวความคืบหน้ายังไง
ตอนก่อนเที่ยงนะคะ
ค่ะ คุณศิริรัตน์คะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไง

เพราะว่านักข่าวคงช่วยตามหลายสำนักด้วยแหละนะคะ
สำหรับข่าวนี้ ขอบคุณคุณศิริรัตน์สำหรับช่วงนี้นะคะ

สวัสดีค่ะขอแสดงความเสียใจอีกครั้งนะคะ

คือเท่าที่เล่าคือเราเห็นจากกล้องหน้ารถเรา
เราจะเห็นว่ามันอาจจะมีสีส้มสะท้อนแสงก่อนนะคะ
ก่อนจะไปตรงสามเหลี่ยมที่มันเป็นสีขาวหลอดไฟ
แล้วตรงหลอดไฟตรงสามเหลี่ยมที่เราเห็นสีขาว
ก็จะเห็นคนเหมือนกับถือไฟฉายแต่ขนาดค่อนข้างเล็กนะใช่ไหมคะโบกอยู่
คุณสิริลักษณ์เนี่ยเขานั่งอีกฝั่งนึงซึ่งไม่ได้ใช่คนข้างคนขับเนี่ยเขาก็คงไม่ทันสังเกตนะยิ่งคุยกันนะฮะ แล้วผมดู
รอบแรกรอบสองผมก็ยังไม่เห็นคนนะเพราะว่าเขาจะยืนอยู่หลัง
หลังไฟ ใช่หลัง ไฟเลย หลังไฟเลย ใช่ หลังไฟ
แล้วเขาไม่ได้ถือสัญลักษณ์เหมือนกับไฟที่จะเรียกมาให้เราโบกให้หยุด
เขาบางคนใช้มือเปล่าใช้มือเปล่าออกมา
บางคนก็ใช้ไฟฉายแค่กระพริบแล้วก็มีวางมืออย่างนี้
ซึ่งสัญลักษณ์อย่างนี้ทั่วไปเนี่ยเขาคิดสำหรับผมนะก็ชะลอชะลอหน่อย
ขอดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อยว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
ครับผมซึ่งเขาก็ถือมือถือพวงมาลัยอยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไร
คือแต่ที่ฉันแบบเห็นที่เห็นแน่สองคน
แล้วก็เป็นลักษณะของดวงไฟเล็กน่าจะเป็นไฟฉายขนาดค่อนข้างย่อมหน่อยนะคะ ใช่ครับ

คือเอาล่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าคำแปลของมันคืออะไร
คุณคุณวัฒนาได้คุยกันในครอบครัวไหมคะว่า
คือสงสัยไหมคนในพื้นที่ว่าตกลงด่านนั้นมันเป็นด่านอะไร
คือจากเพื่อนที่ผมที่เพื่อนของผมเองครับ
ที่อยู่ที่นั่นมาตั้งแต่เด็กจนตอนนี้ฮะ
เขาบอกว่าไม่เคยมีด่านตั้งตรงนั้นเลยครับ

ไม่เคยมีครับเพราะมันไม่ใช่จุดอันตราย

มันไม่ใช่จุดเกิดเหตุจุดเสี่ยงภัยไม่ใช่อะไรเลยฮะ เป็น
เป็นเส้นทางที่รถไม่ได้วิ่งเยอะ
ใช่ครับ ไม่ได้สัญจร บ่อยใช่ครับ ไม่ได้วิ่งเร็ว

ไม่ได้ต้องใช้ความเร็วในเส้นทางนั้น

สมมุติว่าเขาบอกให้จอดจริงมันไม่มีสิทธิ์ที่ใครจะยิงโดยการที่มันไม่จอด

แต่ทีนี้ที่คุยกันเนี่ยมันมีข่าวตั้งแต่ตอนแรกที่บอกว่ามันเป็นการยิงผิดตัวไหม
มีสายส่งมาที่ด่านหรือเปล่าว่าเขาสกัดจับยาเสพติดเกี่ยวกับเครือขายยาเสพติด

คนแถวนั้นเขาก็ตกสงสัยอยู่แล้วว่า

แต่ว่าอันนี้เราไม่การันตีผมไม่ได้เจาะจงใคร
แต่ว่า บุคคลที่จะตั้งด่านได้ต้องต้องเป็นเจ้าหน้าที่ใช่ไหม
แต่ก็ไม่เข้าใจว่าตรงนั้นทำไมถึงมีด่านได้

ในฐานะทนายเนี่ยได้สอบอะไรคุณศรีรัตน์แล้วบ้าง

คือตอนแรกเนี่ยในด่านตรงนั้นนะครับ
คือเขาเท่าที่เราสังเกตเห็นเนี่ย
เขาใส่ชุดใส่อะไรเนี่ยมันไม่บ่งบอกว่าเขาเป็นอะไรเลย

เราดูไม่ออกหรอกเขาจะเป็นตำรวจเป็นอศเป็นอะไรเขาดูไม่ออก
ตามปกติอย่างน้องเขาชาวบ้านเขามองว่า
อย่างคนชาวบ้านคนตั้งด่านเป็นตำรวจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแรกเขาสงสัยกันอย่างนั้นนะครับ
ซึ่งแต่ตอนนี้ข้อที่จริงสรุปแล้วมันไม่ใช่ด่านของตำรวจนะครับ

แต่ที่ที่ไปถึงปุ๊บเพราะเขาชาวบ้านเข้ามาเห็นเนี่ย
เพราะว่ามีการแจ้งไปที่ตำรวจแล้วว่ามีคนตายคนเสียชีวิต
ก็เลยมีตำรวจมารถตำรวจมา
ครับก็มีการพูดคุยกันต่างนานาว่า

หรือถึงแม้จะเป็นเรื่องยาเสพติด
ถ้า ถ้าผู้กระทำความผิดเนี่ยเขาไม่ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน

คือจากข้อมูลที่ออกมาเนี่ยนะคะมันเป็นด่าน
เรียกด่านชุมชนเป็นด่านกวดขันจราจร

ถ้ามีทหารอยู่ร่วมในด่านนี้จริงแต่งเครื่องแบบหรือเปล่าคะ

แค่ต่างกันตรงตัวหนังสือ
ซึ่งเราไม่มีทางเห็นอยู่แล้วในความมืดขนาดนั้น
เพราะว่าผมเมื่อวานกับวันนี้ผมก็ไปโรงพักตลอด
ก็ไปเห็นแล้วชุดของเขาเนี่ย

ชุดทหารคือชุดของอศที่ที่ใส่นะฮะ
คือของเขาดูก็คือเป็นชุดทหารเลย
คือชาวบ้านไม่มีทางที่จะแยกออกว่าอันนี้เป็นทหารหรือเป็นอศ.
เพราะว่าผมถามทางเจ้าหน้าที่ฐานคนหนึ่งแล้ว
เขาบอกว่าถ้าจะดูต้องดูที่ชื่อ
ต้องดูที่ที่ปักชื่อว่าทหารจะปักสีดำ

แต่แต่คืนนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเอาคืนนั้นเนี่ยนะคะ
คนที่อยู่ตอนเกิดเหตุเนี่ยแต่งเครื่องแบบใช้คำว่าแต่งเครื่อง
แบบ ซึ่งเครื่องแบบเนี่ยจากถามคนในพื้นที่เนี่ยคือเป็นเครื่องแบบเหมือนทหาร

คือเขาแยกไม่ออกว่าเขาอันนี้เป็นทหารหรืออะไร

ด่านที่รวมกันระหว่างฝ่ายปกครอง

เดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าจะพยายามต่อสายตำรวจนะคะ
เพราะว่ามีอีกหลายเรื่องเลยที่เราต้องการ

ว่าตกลงแล้วที่จับได้จับได้แค่คนเดียว

การยิงปืนตกลงว่าเป็นการยิงปืนขึ้นฟ้า

แล้วลักษณะของกระสุนที่เข้าที่ไทยทอยของผู้ตายเนี่ย

สนับสนุนโดยใหม่ไฮ

มันเป็นช่วงก่อนเกิดเหตุ

เกิดเหตุคือตอนที่ถูกยิงแล้วรถเข้า

มาว่าเอ๊ะสองคนนี้อยู่ในรถ

การยิงผิดตัวหรือได้รับรายงานว่า

อะไรที่ทำให้สงสัยแบบนั้นคะคุณวัฒนา?
คือจากแฟนผู้ตายครับ

เห็นแฟนตัวเองตายแล้วแล้วรถชนเข้าไปในเสา
ปุ๊บก็มีกลุ่มคนเดินเข้ามา

แล้วเขาก็นั่งลงแฟนเขาก็กลัวมากตกใจ

ตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วค่ะตายแล้วค่ะ

แต่ดูว่าข้างในมีคนอีกใช่ไหม

ก็คือคนที่ด่าน อ่า อ่าใช่ครับรู้สึกเป็นอย่างนั้น

ผู้หญิงเนี่ยลงจากรถแล้วยกมือขึ้น

แล้วเขาบอกว่าข้างในมีคนอีกใช่ไหม

มีอะไรหรือเปล่ามีสิ่งผิดปกติ
หรือผิดกฎหมายหรือเปล่า ค้นรถไหมคะ
หลังจากนั้นคือเขาก็ผ่านไปอีกสักสิบนาที
แฟนเขาเล่าให้ฟังนะผ่านไปอีกสิบนาทีเป็นสิบนาที

คือการค้นรถเนี่ยไม่ใช่ชุดที่
ที่หลังจากเกิดเหตุที่มีเสียงปืนแล้วเนี่ย
รถคว่ำเนี่ยแล้วเข้าไปเนี่ยค้น
คือรอจนอีกสิบนาทีเนี่ยมี
ก็คือตำรวจท้องที่เนี่ยจากสอนอก็คือโรงพักท้องที่เนี่ยมาแล้ว

ก็คือคนที่อยู่ตรงนั้นแล้วที่
ที่ยิงไปแล้วก็ที่รถคว่ำไปเนี่ย
เขาไม่ได้เข้าไป เลยไม่ ได้ไปแตะ ต้อง ตัวของ เขาไม่ได้สนใจอะไร เลย

ถ้าเป็นเรื่องยาเสพติดคุณจะต้องเข้าไปก่อน
จับล็อกตัวหรือค้นต่างซึ่งมันเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ

พอถามว่าในนั้นมีคนอีกไหม
ทางคุณศิรักษ์ก็เลยบอกว่าไม่มีแล้วมากันแค่สองคน

เขาก็บอกมีอีกคนนึงไม่ใช่เหรอมีอีกคนนึงไม่ใช่เหรอ

เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยทำให้ทางผู้เสียหายคิดว่า
เฮ้ยเขายิงเราผิดหรือเปล่า
ทำไมอยู่ดีๆรถเรามีแค่สองคนแล้วมาหาว่ามีสามคน

คือทางคุณศรีรัฐที่เล่าให้ให้ฟังเนี่ย
คือมั่นใจว่าคนที่มาถามคิดว่าในรถมีสามคนแน่ ใช่ครับ

ใช่ไหมคือแน่คือถามเนี่ยคือคิดว่ามีสามคนในรถแน่
แล้วเขาบอกมีคนเฉง้ยมองเข้าไปดูในรถว่ามีคนอีกไหม
อืมซึ่งมาถามแบบเนี้ยแล้วก็ค้นรถเนี่ย
จากตอนเกิดเหตุหลังชนไปแล้วเป็นสิบนาที

มาเลยมา ถามเนี่ยมาถามคือว่า ใช่ครับ
เขาก็บอกให้ลงมาให้ลงจากรถแล้วก็ยกมือขึ้น
คุณสารักก็เลยนั่งลงกับพื้นตรงนี้แล้วก็ยกมือขึ้น

แล้วก็ถามในระหว่างนี้ก็ถามว่ามีคนอีกไหมมีคนอีกไหม
ก็เขาไม่ได้เข้ามาค้นนะ
ยังไม่ค้นรถคือเขาถาม ใช่ถามหาคนถามถามเสร็จปุ๊บ แค่ถามหาคน
แล้วศิริลักษณ์ก็เลยยืนยันว่าเนี่ยแฟนถูกยิง แฟน แฟนแฟนถูกยิงแฟนแฟนถูกยิง ค่ะตาย แล้ว
เขาก็บอกให้ช่วยเรียกรถโรงพยาบาลหน่อยนะ

เขาก็ไม่ค้นรถพอก็เหมือนกับรู้สึกว่า
ไม่มีสามคนพอไม่ใช่สามคนปุ๊บเนี่ย

เรียนถามลำดับใหม่นะคะเพราะมันมีความหมายของการปฏิบัติหน้าที่
ได้ยินเสียงปืนรถฉลับแล้วคว่ำนะคะ
จังหวะตั้งแต่รถคว่ำ
จนคนแรกเข้ามาที่รถ

แต่คนแรกเข้ามาถึงตัวรถเนี่ย
เวลากี่นาทีคุณสิริรัตน์จำได้ไหม
เขาแจ้งว่าประมาณห้าถึงสิบนาทีเลยครับ
ฉันก็เลยจะถามต่อว่า ห้าถึงสิบ นาทีก็แล้วแต่เนี่ย
คนที่มาหรือกลุ่มที่มาเนี่ยใช่คนที่ด่านไหม

เพราะฉะนั้นกลุ่มแรกที่เข้ามาคือ

โดยเข้ามาก็คือถามหาคน

แต่ยังไม่ได้เข้าไปดูในรถใช่ไหมคะ
ไม่ได้ค้นรถไม่ได้ค้นหาของ

แต่ดูมองเข้าไปดูหาคนแน่

แล้วมีความพยายามจะเข้าไปช่วยผู้ตายไหมคะ

คือเขายังให้คุณศิลักษ์เนี่ย
เดินอ้อมไปปิดกุญแจรถ

ทีนี้ถัดจากคนกลุ่มนี้ที่เข้ามา

อีกราวกี่นาทีที่เป็นตำรวจพื้นที่

คือตรงนั้นมันใกล้ทางหลวงแล้ว

ก็จะมีชาวบ้านอะมาเต็มแล้ว อ่าชาวบ้านมาแล้ว

อันนี้คือจังหวะที่ตำรวจมาถึงเนี่ย

ตำรวจมาปุ๊บตำรวจเข้ามาทำยังไงคะ

ตำรวจค้นรถเนี่ยค้นรถเหมือนเป็นเหมือนเป็นการ

หรือตำรวจมาค้นรถแบบจะหาอะไร

ทีนี้นี่ถึงเป็นที่มา
ของความสงสัยของครอบครัวผู้เสียหาย ครับ

ซึ่งดิฉันไม่แน่ใจวิธีปฏิบัติ

แบบชาวบ้านเขาคุ้นไหมถ้าสมมุติตั้งด่านสกัดยาเสพติด

วิธีปฏิบัติมันจะเป็นคล้ายแบบในคลิปไหมคะ

คือด่านยาเสพติดเนี่ยในในจังหวัดเชียงรายเนี่ย

ใหญ่ๆทั้งนั้น ซึ่งถ้า

เขาจะโบกให้ชิดเลยครับเขาไม่มา

เขาบอกโบกให้ชิดซ้าย

แล้วก็เรียกให้ออกมาแล้วเขาจะทำการค้นรถเลย
นะครับ อันนี้คือวิธีปฏิบัติที่เราเห็น

เพราะในพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีด่าน
มีด่าน ใช่ครับใช่ สกัดยาเสพติดให้เห็น เอ่อคุณ

ประมาณสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงที่คุณศรีรัฐยืนยัน

คือไอ้ลักษณะแบบนี้มันทำให้เกิดความรู้สึกถึง

คุณเป็นทนายแล้วแบบรู้จักด่านด้วย

การที่จะไม่ให้ความร่วมมือคุณจะต้องสั่งเขาดิ

สั่งให้หยุด คือในกลางคืนเนี่ย

จะต้องยื่นออกมาบอกหยุดเลยแต่อันนี้
มันโบกอย่างนี้ พอโบกโบกอย่างนี้
คนที่ขับรถเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะสั่งอะไรเนี่ย

เจตนาฝ่าฝืนได้ยังไงมันมันไม่ได้ฮะ
คือที่เราถามแบบนี้คือเราต้องการให้รู้ว่ามันเป็นการเข้าใจผิดจริงหรือเปล่า
แง่ของพฤติกรรมการแบบฉายไฟให้หยุดหรือเปล่า
อันนี้ข้อหนึ่งนะคะแต่ก็ขอย้ำอีกทีค่ะ
คือแต่สมมุติว่าถ้าเขา ต้องสงสัยจริงวิธีปฏิบัติก็คือไม่ใช่ยิงเลย

เพราะว่าคือเอางี้ดิฉันไม่ได้พูดเองคือตำรวจก็อธิบายให้ฟังว่าไม่ใช่อยู่ดีตำรวจจะวิสามันได้
เพราะมันก็มีความสุ่มเสี่ยงต่อเจ้าพนักงานที่ทำเหมือนกัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่ช่วงหน้าเราได้สายของตำรวจนะคะ
เอาชัดตกลงด่านนั้นน่ะ มีใครบ้าง
แล้วที่ค้นคิดว่าคนในรถน่ะเป็นใคร
แล้วตำรวจพื้นที่ที่มาที่มาค้นเพราะได้ข้อมูลอะไร
สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะฟังจากตำรวจบ้างนะคะ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงรายนะคะ
ตำรวจเอกวีรยุทธ์ประสบโชคค่ะ

ค่ะท่านรองดิฉันถาม

แต่ว่าถ้าเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีอะไรแล้วแต่ท่านจะตอบนะคะ
เอาแบบนี้ค่ะจนถึงตอนนี้เนี่ยตำรวจควบคุมตัวไว้แค่หนึ่งคนใช่ไหมคะ

หนึ่งคนนั้นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

โดยเขารับสารภาพแค่ไหนคะ
รับว่าได้เป็นคนยิงปืนนะครับค่ะ
แต่เขารับว่ายิงปืนจริงสามนัดติดต่อกันนะครับ แล้วก็
แต่เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ยิงไปที่รถเขายิงขึ้นฟ้าครับ
อันนี้เป็นคำให้การของของผู้ต้องหานั้น

ที่บอกว่ายิงขึ้นฟ้าเนี่ยยิงขึ้นฟ้าสามนัดซ้อนกันเลยใช่ไหมคะ

โดยที่ยิงขึ้นฟ้าสามนัดต่อเนื่องกันในจังหวะที่รถคันเกิดเหตุผ่านด่านหรือเปล่าคะ
ผ่านด่านครับครับครับแล้ววิ่งไล่ตามครับ
ตามตามที่พยานนะอันนี้อันนี้ผมผมเป็นหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนนะครับ
ตามที่ผู้บังคับมอบหมายมาก็เราสอบปากคำนะครับ
สอบประคำตามผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับก็
พูดตรงๆพยานก็คือตัวละครเนี่ยว่ามี ใครอยู่ตรงไหนอย่างไรเขา ก็ชี้จุดกันหมดทุกคนอยู่ประจำจุดหมดนะครับ อ่า ค่ะ ค่ะ

เราเราก็ก็สอบสอบประคำแล้วแล้วก็ให้เขา นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยไป ไปชี้ที่เหตุประกอบการหรือหรือหรือไป
ไปไปไปเขาเรียกว่า
เข้าใจค่ะเข้าสู่กระบวนการทีนี้ที่ฉันถามท่านรองเพิ่มเติมแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขายิงสามนัดขึ้นฟ้าเนี่ยในจังหวะที่รถคันนี้ผ่านด่านถูกไหมคะ

เขาก็บอกว่ายิงเพื่อข่มเพื่อขู่เขาบอกอย่างนี้นะ
ที่บอกว่ายิงข่มขู่เนี่ยยิงข่มขู่เพราะว่ารถคันนี้ไม่ยอมจอดแล้วจะให้จอดความหมายคืออย่างนี้เหรอคะ

คือจุดแรกดูให้ดีในในคลิปนะครับได้ตัวได้ตัวละครแล้วนะครับ
ยอ่าจุดที่สองนะครับจุดที่สองก็จะเป็นจุดที่สองก็จะเป็นอ่า
มีอยู่สองคนคนหนึ่งถือถือไฟฉายนะครับ
จุดที่สองเนี่ยก็พยายามเรียกให้หยุดแต่รถน่าจะเป็นว่ารถเนี่ย
รถยนต์ของของผู้ตายเนี่ยไม่ได้ลดกระจกลงนะครับ
แล้วก็คงไม่ได้ยินเสียงแล้วก็อีกประการหนึ่งก็
รถติดฟิล์มมืดมากนะครับก็ไม่ได้จอดแล้วก็คน
คนคนสุดท้ายนะครับก็เขาวิ่งไล่ตามไปนะครับ
ในขณะเดียวกันบอกหยุดหยุดหยุดไม่ยอมหยุดปุ๊บนะครับ
ตามที่พยานนะให้การก็ก็
ก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับที่ที่เป็นผู้ต้องหาก็
ก็วิ่งออกมานะครับแล้ววิ่งไล่ตามแล้วก็ยิงปืนนะครับ

ดิฉันเข้าใจถูกไหมเหตุการณ์ครั้งนี้
มันมาจากการที่ด่านเนี่ยตั้งใจบกให้หยุดแล้วรถไม่หยุด
คือคือในลักษณะของของของเอ่อ
ชุดสุดท้ายเขาบอกว่าอยากให้หยุดเขาไม่หยุด
ลักษณะเป็นอย่างนั้นนะครับครับ เพราะฉะนั้นคือสาเหตุมาจากการที่
โบกให้รถหยุดแต่รถไม่หยุดถูกไหมคะ แต่ คนที่ ถูกต้องครับ ตามตาม
แต่คนที่ยิงเนี่ยบอกว่าตัวเองยิงขึ้นฟ้าสามนัดซ้อน
ไม่ได้ยิงไปที่รถ อันนี้เป็นคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
ใช่ค่ะทีนี้คำถามของดิฉันคือจากการพิสูจน์หลักฐานค่ะ
ลูกกระสุนที่เข้าไทยทอยผู้ตายกับลูกกระสุนปืนของเขา
คือลูกกระสุนเดียวกันไหมคะ อันนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบนะครับ
ของกองพิสูจน์หลักฐานนะครับอันนี้ก็เป็นพยานนะครับ
ที่เราเราเหตุที่เราออกไม้จับเพราะว่าผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
หรือตัวละครทั้งหมดต่างก็ให้การว่าเห็นผู้ใหญ่บ้าน
ฉะนั้นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะครับเป็นคนยิงคนเดียวนะครับ
สามนัดติดต่อกันนะครับ มาออกออกหมายจับนะครับ โดยพยานที่บอก โดย
โดยพยานที่เห็นเหตุการณ์แล้วบอกนะคะท่านรอง
บอกว่าเขาหันปากกระบอกปืนขึ้นฟ้าหรือเห็นว่ายิงแบบไหนคะ
ก็ได้ยินนัดแรกเขาก็หลบกันแล้วครับเขาก็กลัวกันนะในส่วนใหญ่นะครับ ครับ ครับครับ ทีนี้ดิฉันกลับ

ทีนี้กลับมาค่ะด่านนี้เนี่ยไม่เคยมีถูกไหมคะ
ด่านนี้นะครับผมได้มีการตรวจสอบนะครับเป็นเขาเรียกว่าด่านนโยบายนะครับ
ด่านนโยบายก็คือเป็นด่านที่ทางทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับก็เขา
เขาเขามีนโยบายในการที่จะให้ชุมชนดูแลกันเองนะครับนะครับ
ดูแลกันเองระดับนโยบายนะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของเมาแล้วขับบ้างอะไรบ้าง
คือดูแลตักเตือนคนในหมู่บ้านกันนะครับ เป็นด่าน เรียกเป็น ด่านด่านด่านในช่วงเจ็ดวันอันตรายด่านปีใหม่นะครับ ค่ะ เข้าใจ ค่ะ
เข้าใจค่ะท่านรองค่ะดิฉันขออนุญาตค่อนข้างกระชับเพราะว่าดิฉันเหลือเวลาน้อยอย่าหาว่าดุกันนะคะ
เอาอย่างนี้คือด่านนี้ไม่มีตำรวจเลยตอนเกิดเหตุ

ด่านนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเพราะเป็นคำสั่งผู้ว่าสั่งแล้วก็ร่วมกับทหารถูกไหมคะ
คือทหารเนี่ยนะครับเขาเป็นทหารในลักษณะเป็นทหารหน่วยพัฒนาที่เขามาเยี่ยมเยียนนะครับ
เขาไม่ได้อยู่ประจำนะครับเขาก็มาถ่ายรูปแล้วรายงานเจ้านายว่า
ได้มาตรวจเยี่ยมเยี่ยมประชาชนในพื้นที่แล้วก็ได้ถ่ายรูปนะครับ
ทีนี้คำถามคือด่านนี้เนี่ยได้รับรายงานว่าจะมีเครือข่ายยาเสพติดขับผ่านหรอ
แล้วก็โดยอำนาจหน้าที่เขาไม่มีนะครับต้องชี้แจงให้คุณจอมขวัญเข้าใจว่า
ดูแลตักเตือนประชาชนในพื้นที่เกี่ยวกับเรื่องช่วงปีใหม่
เพราะฉะนั้นที่มาของการพยายามให้รถหยุด

งั้นกลับมาสาเหตุที่ต้องโบกให้หยุด เพราะอะไรคะ
บอกให้หยุดก็คงจะขออยากจะดูหน้าดูตาเปิดกระจกลงดูอะไรอย่างนี้นะครับ
นะครับก็แค่นั้นก็เห็นหน้าก็ทักทายกันก็คงก็คงอยู่แค่นี้นะครับ
ถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้นะคะคำถามคือถ้ารถไม่หยุดต้องยิงเหรอคะ
ต่อให้ไม่ยิงไปที่รถแต่ยิงปืนขึ้นฟ้าได้เหรอคะ
ผมดูในคำสั่งของของของของทางจังหวัดแล้วนะครับก็เป็นเรื่อง
เนื่องจากมันมีบทสนทนาหลังจากเกิดเหตุแล้วคนชุดแรกเนี่ยจากด่านเนี่ยเข้าไปที่รถ
แล้วถามหาบุคคลคนที่สามในรถ
เพราะเชื่อว่ามีสามคนคำถามคือว่าตกลงแล้วมันมี
ความสงสัยว่ารถคันนี้ผิดอะไรคะ ไม่มีนะครับในในในการสอบสวนปากคำผู้ผู้เกี่ยวข้องก็ก็เกิดการชุลมุนกันไม่รู้ใครเป็น
คือเหตุการณ์ลักษณะนี้มันดิฉันคนนอกนะคะ
คือน่าจะเข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุหรืออย่างไรก็แล้ว
แต่ทำไมมีการค้นรถเหมือนสงสัยว่ารถคันนี้มีอะไรคะ
มันเป็นตำรวจที่อยู่ด่านด่านด่านยาเสพติดท่าก้อนะครับ
แล้วก็เขาก็มารับแจ้งเขาก็รีบมานะครับ
ส่วนรายละเอียดอันนี้เนี่ยผมขออนุญาตนำเรียนว่า

เข้าใจค่ะท่านรองค่ะเนื่องจากเวลาหมดแล้ว